เขาก็เอาเท้าใช้เท้าถีบเห็นไหมยันรถไป รถน่าจะเสีย
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชม ไปแบบเนี้ยสองโลนะ อ่า สอง

สองโล ธรรมดามอเตอร์ไซค์ยันมอเตอร์ไซค์ธรรมดา
ก็ปวดขาจะแย่อยู่แล้ว
แล้วนี่มอเตอร์ไซค์กับซาเล้งมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างแบบนี้

ใช่ค่ะแล้วคนที่ถ่ายคลิปนี้นะเป็นเจ้าหน้าที่อบตหนองบัวสารานะ
โหพยายามอะอาถีบรถมอเตอร์ไซค์ของคุณตาเนี่ยพาจะไปเติมน้ำมันค่ะแล้วมันห่างไปสองโลอะนี่ถ้าเกิดว่าไม่
มีรายเดอร์มาช่วยนะคุณตาต้องเข็นไปเติมแบบไกลอะ

นอกจากชื่นชมอยากไปนวดขาให้พี่เขาเลย